ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ

ที่ชะอำที่เพชรชบุรีนะฮะ

ที่เห็นเดินขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน

เดินขึ้นมาเพื่อมายิงพระในวัด

ท่านถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ

เดินผ่านเนี่ยผ่านพระรูปอื่นนะ

ผู้ชายคนนี้หาว่าตอนที่
ตัวเองบวชอยู่เนี่ยถูกพระรูปนี้

ไม่ได้จนเขาต้องศึกกลางพรรษา

พระท่านอยู่ด้านในกุฏิ
แล้วเข้าไปยิงนะฮะ

แล้วก็เดินออกมานะครับ
เดินออกมาแล้วก็ขี่จักรยานยนต์

ท่าทางแบบไม่ได้สะทกสถานอะไรเลย

ถูกต้องเที่ยงเลยนะ

นี่วันพระใหญ่นะฮะ

แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
กุฏิของพระที่เดินเข้าไป

ช่วงเที่ยงวันนี้เลยครับวัดชะอำคีรี
ที่ตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
กล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนนะครับ

มุมด้านบนที่ท่านเห็นไปเมื่อสักครู่แล้ว
จะเห็นว่าพระรูปหนึ่งที่เดินผ่านไปด้วย

คนร้ายเนี่ยเดินขึ้นมาไปเคาะประตูกุฏิ
กุฏิของพระมหาโกมลเมื่อพระมหาโกมล

ชักปืนขึ้นมายิงใส่หนึ่งนัด
แล้วที่เห็นว่าวิ่งเข้าไปในกล้องวงจรปิด

โอ้โหพระสงฆ์ในวัดบอกว่าสะเทือนขวัญมาก
เพราะว่าเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพระหลายรูปนะครับ
ไม่ใช่แค่พระประกิจที่ท่านอยู่ในภาพในกล้องวงจร
ปิดที่ถูกเดินผ่านเนี่ยนะ
แต่ว่ามีหลายรูปนะฮะที่ท่านเห็นนะครับ
ถามว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ตอนที่นายชุติเทพสว่างจิตวัยยี่สิบหกปี

ตอนเดินเข้ามาเนี่ยจากบันไดขึ้นมาจนผ่านกุฏิต่างเดินผ่านพระหลายรูปเนี่ย
เอ๊ะทำไมดูเหมือนกับ พระหลายรูปท่านก็ไม่ได้แปลกใจสงสัยอะไรที่มีใครขึ้นมา
ก็เพราะนายชุติเทพคนนี้เนี่ยนะฮะ เคยบวชเป็นพระอยู่ที่นี่
แล้วเพิ่งศึกไปเมื่อปลายเดือนสิงหาคมศึกกลางพรรษา
คือถามว่ากลางพรรษาศึกได้ไหมศึกได้นะครับแต่ปกติเขาไม่ค่อยศึกกัน
พระท่านหรือว่าอุปชาหรือว่าเจ้าอาวาสท่านไม่ค่อยศึกให้ท่านก็อยากจะให้พระเนี่ยบวชได้ครบพรรษานะครับ
จากเหตุจำเป็นจริงถึงต้องศึกให้กันถ้ามาขอศึกหรือว่าต้องจับศึกกัน
พอเดินขึ้นมาอย่างนี้ฮะ พระที่วัดท่านก็เลยเอาคิดว่าเออ กลับมาหาใครอะไรยังไงไหม
แล้วพระที่ถูกยิงเนี่ย ท่านก็เป็นญาติกับผู้ต้องหา
ก็เลยคิดว่าเขาคงมาหากัน เอ้ามาถึงกลายเป็นว่า เดินขึ้นมายิงกันซะอย่างนั้น
ก็อย่างที่บอกฮะเหตุการณ์นี้นะครับพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ไปตรวจ
จุดเกิดเหตุนะครับเกิดขึ้นช่วงเที่ยงวันพอดีนะครับ
ชุดพิสูจน์หลักฐานของจังหวัดเพชรบุรีนะฮะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นกุฏิวัดชั้นสองนะครับอยู่ห้องริมซ้ายสุด
ในห้องนี้มีเลือดนี่กองใหญ่นะฮะแล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้าซุปเปอร์
ปลอกที่ตกอยู่ พระที่บาดเจ็บนะครับคือพระมหาโกมลอาจารสุโภนะครับ
ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดชะอำคีรีวัดแห่งนี้นี่แหละ
แต่ปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าวาดวัดถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมกระสุน
มีถากเข้าที่ข้อมือซ้ายเข้าหน้าอกซ้ายเข้าหน้าอกขวา
แล้วเข้าโหนกแก้มซ้ายด้วย รวมสี่นัด คาดว่านัดแรกเนี่ยจะถากข้อมือซ้ายก่อน ค่ะ
เคาะประตูกุฏิแล้วพอท่านหลบเข้าไปในห้องเนี่ย
คนร้ายก็ตามเข้าไปแล้วก็ไปยิงอีกสามนัดนะครับ
หลังเกิดเหตุ พระลูกวัดรีบนำนำท่านส่งโรงพยาบาลชะอำนะครับ
ตอนนี้ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพเพชรบุรีนะครับ
อาการสาหัสแต่ว่าตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยฮะก็ต้องรีบพาท่านส่งโรงพยาบาล
ผู้ก่อเหตุคือนายชุติเทพสว่างจิตอายุยี่สิบหกปีอดีตพระลูกวัดที่นี่
หลังก่อเหตุแล้วหลบหนีไปที่บ้านพ่อกับแม่ของตัวเอง
ชุดสืบสวนสพชะอำตามไปจับได้นะครับ
บ้านอยู่ที่หมู่บ้านหุบกระพงตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำ
นี่ฮะ จับได้พร้อมของกลางอาวุธปืนเก้าซุปเปอร์หนึ่งกระบอกที่ใช้ก่อเหตุ
นายชุติเทพ ท่าทางลักษณะอาการเนี่ยดูเหม่อตาลอย ให้การวกวน
สารภาพอ้างว่าโกรธแค้นพระมหาโกมลซึ่งเป็นลุง
บอกว่าตอนที่บวชอยู่เนี่ยชอบดุด่าต่อว่า
หาว่าเขาเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกท่องบทสวดมนต์ไม่ได้
กดดันจนทนไม่ไหวต้องขอศึกกลางพรรษา
พอศึกออกมาก็เลยโกรธแค้น ไปขโมยปืนพ่อ แล้วเอามายิงหลวงลุง
อันนี้เขาอ้างนะ ผู้ต้องหาอ้างนะฮะ เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ
แต่ว่าข้อหาเบื้องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหานายชุติเทพ
ก็คือพยายามฆ่านะครับแล้วเรื่องการพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะด้วยนะครับ
แล้วก็เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะด้วยนะ
ตอนนี้ก็ได้ตัวแล้วนะฮะดำเนินคดีกันต่อไป
ค่ะมีลูกศิษย์วัดนะคะคุยกับทีมข่าวของเรานะ
นายวัลลบแป้นทองครับลูกศิษย์วัดคนนี้บอกนักข่าวของเราเลยว่า
คืออยากถามจริงว่าคนก่อเหตุเนี่ยทำกับหลวงพ่อทำไม
กล่าวอ้างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่าโอ้โห
หลวงพ่อไปดุไปด่าอะไรเนี่ยนะครับลูกศิษย์วัดคนนี้เขาบอกว่าไม่จริงเลยนะคะ
อืมคือหลวงพ่อท่านห่วงเอ็นดูพระและสามเณรทุกรูป
เขาก็บอกว่าเนี่ยยิงคนทั่วไปมันก็บาปหนักมากแล้วนะ
นี่มายิงพระสงฆ์ก็คงยิ่งโอ้โหไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไง
ครับ ตำรวจจับได้แล้ว ถ้าพามาทำแผน
อยากจะเดินไปถามเลยนายวัลลบคนนี้บอกว่าอยากจะเดินไปถาม
ว่าทำแบบนั้นทำไมท่านไปทำอะไรให้
ที่สำคัญเนี่ยท่านเป็นลุงแท้แท้ของคนร้ายครับ
นี่นะคะ รับรองพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุ
ก่อนที่จะมาบวชเนี่ยเขาก็เป็นคนรับรองดูแล
มาบวชก็ดูแลแต่ทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้ครับนี่นะคะ
คือพอมาบวชแล้วเนี่ยหลวงพ่อท่านก็เลยพยายามเข้มงวด
พยายามจะดูแลเพราะด้วยความเป็นลุงเป็นหลานกันด้วยไงฮะ
อืมลูกศิษย์วัดคนนี้บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่หลวงพ่อจะไปดุด่า
กดดันจนถึงขั้นโอ้โหจะต้องมาก่อเหตุยิงกันขนาดนี้ครับ
คือก่อนเกิดเหตุเดือนนึงอะค่ะหลังทำวัดเสร็จ
ตัวนายชุติเทพก็เดินออกจากวัดทั้งทั้งที่ยังห่มจีวอนอยู่เลยนะคะ
อย่างนั้นเลยเหรอ ไม่ยอมกลับมาวัดอีกเลย อืม
ชาวบ้านเป็นคนนำตัวพากลับมาส่งวัดอะ ครับ
นอกจากนี้นะคะตัวผู้ก่อเหตุเคยถอดจีวอนไปไว้ที่ห้องน้ำ
แล้วใส่ชุดธรรมดาแอบออกไปเสพยาเสพติดกับเพื่อนสองสามคน
อืมนี่ไงเสพยาเสพติดด้วยนี่ไงจนถึงที่สุดก็เลยศึกเองค่ะ
ครับศึกเองไม่ได้มีใครบังคับให้ศึกนะคะ อ๋อศึกตัวเองเหรอ
ศึกเองค่ะครับเขาบอกว่าสงสัยเพื่อนชวนหรือไม่ก็อาจจะอยากเสพยาเสพติด
ศึกเองในลักษณะที่ว่า ถอดจีวอนทิ้งเดินออกจากวัดแล้วไม่กลับมาวัดอีกเลย
ครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ย แม่ค่ะพามาให้พระถอดศีล
เพราะเขาเชื่อกันว่าตามความเชื่อถ้าศึกเองอะมันไม่ดีใช่ครับ
มันเอ่อจะถึงขั้นเป็นบุ้งเป็นบ้าอะไรแบบนี้ ต้องมีเลิกศึกต้องมีพระท่านศึกให้
แล้วนี่คือถอดจีวอนทิ้งไว้แล้วเดินออกจากวัดไปเลย
คือตอนเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายเคาะเรียกพระมหาโกมล
แล้วท่านก็ถามว่าใคร
คนร้ายตอบว่าหนูเอง อ๋อพูดเหมือนพูดเหมือนลุงกับหลานนี่แหละ
ใช่ พระท่านก็เลยไม่เอกใจอะไรไม่ได้คิดว่าโอ้โหจะมาทำร้ายอะไร อืม
ครับก็เลยเนี่ยเปิดประตงประตูให้นะคะ
ทีนี้ค่ะตัวลูกศิษย์วัดที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่า
เรื่องที่หลวงพ่อตามกลับให้มาศึกไม่น่าจะเป็นสาเหตุหลัก
ที่ให้ผู้ก่อเหตุคนนี้มายิงหลวงพ่อท่านนะคะ
ทีนี้ค่ะทุกคนก็เลยสงสัยว่าจริงแล้วเนี่ยสาเหตุมันคืออะไรกันแน่
อย่ามาอ้างว่าหลวงพ่อไปดุไปว่าไปกดดันบังคับให้ศึก
เพราะเรื่องจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลย

จะเอาให้เอาจอให้ตายเลย
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป
ครับทุกผู้ชมครับได้คุยกับท่านเจ้าวาดวัดด้วยนะฮะนี่ฮะ พระอธิการ
อำนาจฐานิสโรนะครับหรือว่าหลวงพ่อมั่นนะครับจ้าวาดวัดชะอำคีรีนะครับ
ท่านบอกกับเรานะครับบอกว่า ตอนที่นายชุติเทพผู้ต้องหาเนี่ย
ตอนจะมาบวชเนี่ยตอนนั้นท่านคัดค้านแล้วนะ
เพราะรู้ประวัติว่าเสพยาเสพติดทีนี้มันจะขัดกับระเบียบเรื่องการบวชพระ
แต่หลวงพ่อโกมลนะหรือว่าพระมหาโกมลเนี่ยที่เป็นลุงเนี่ย
ท่านก็ออกปากรับประกันกับท่านเจ้าวาดวัด
บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลความประพฤติให้ ขอให้ในเอาท์หรือว่านายชุติเทพที่เป็นหลานชายเนี่ย
ท่านก็เลยอนุญาตให้บวชพระ แต่พอบวชพระแล้วเนี่ยบวชไปได้ระยะเดียวนะครับ
พฤติกรรมเปลี่ยนแล้วนะท่านเจ้าวาดวัดบอกว่า นายชุติเทพ หรือว่าตอนนั้นเป็นพระเอาเนี่ยนะ
เหม่อลอยนะชอบหนีออกจากวัด หนีไปแล้วเนี่ย ไม่ได้กลับมาเองนะ
ชาวบ้านจับมาส่งวัด ต้องจับตัวพามาส่งวัด นะ ก่อนเกิดเหตุ
ก่อนเกิดเหตุเรื่องการศึกเนี่ยนะนายชุติเทพถึงขั้นถอดจีวร
ทิ้งจีวรแล้วออกจากวัดไปเฉย รุ่งเช้าเนี่ยกลับมาที่วัด
คือแม่เนี่ยต้องพามา พามาหาพระที่วัด
ขอให้ทำพิธีลาศิกขาถอดศิลป์ให้ถูกต้องหน่อย

ก็เลยทำให้นะครับซึ่งคนทำให้ก็คือหลวงลุงนั่นแหละ
ก็คือพระมหาโกมล
ก็เป็นการศึกระหว่างพรรษากลางพรรษา
แต่เขาหนีถอดจีวอนหนีไปเองค่ะแล้วแม่เขาพากลับมา
ใช่นี่ก็ข้อมูลตรงกันกับหลายคนก็บอกแบบนี้
ท่านจ้าวาดวัดบอกอย่างนี้เลยไม่ใช่แบบที่ผู้ต้องหาอ้างเลยว่า
โอ้โหผมถูกกลั่นแกล้งหาว่าสวดมนต์ไม่ได้
ท่องบทไม่ได้แล้วบังคับให้ศึกอะไรอย่างนี้
ต้องศึกเองอะไรก็ไม่ใช่เลย
ท่านจ้าวาดวัดชะอำคีรีบอกว่า
เหตุการณ์นี้ถือว่าสะเทือนขวัญมากเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก
วัดนี้อยู่อย่างสงบสุขมาตลอด
ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะครับ
แล้วจริงแล้วเนี่ยตัวนายชุติเทพเองตอนมาบวชเนี่ย
พระที่วัดนะแม้กระทั่งตัวท่านเจ้าวาดเอง
ท่านก็รักท่านก็เอ็นดูนะ
แล้วก็คอยเป็นห่วงเป็นใยคอยดูแลพฤติกรรมมากกว่าพระรูปอื่นด้วยกันด้วยซ้ำ

คำว่าด่าไม่มีสำหรับพระองค์นี้
ท่านเป็นพระปฏิบัติ ตีสองก็ลุกขึ้นปฏิบัติ
มันใจเย็นมากคำว่าด่าไม่มีอยู่ด้วยกัน
ไม่มีใครคิดว่าจะมีเพราะพ่อเป็นคนดีมาก
คนดีมากดีมากจริงท่านกราบก็กราบแกได้สนิทเลย
ไอ้ฉันนะไม่ด้วยแต่ว่าท่านรับประกันให้เลย ใช่
ไปติดยาติดอะไรอย่างนี้แกว่าอยู่ในนี้ปลอดภัยแล้ว
บอกโอ้โห รู้เรื่องนี้ลุงถึงกับอึ้งเลย
บอกกับคุณวิมลวันบอกลุงอึ้งเลยว่าโอ้โหมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ
หลังจากรู้ว่าทิศเอาท์เนี่ยนะหรือว่าในเอาท์เนี่ยมาก่อเหตุแบบนี้
เพราะความจริงแล้วเขาคือลุงกับหลานกัน
แล้วพระมหาโกมลท่านเป็นพระที่ดีมากช่วยเหลือชาวบ้านมาตลอด
อย่างคนไหนเนี่ยลูกหลานจะมาบวชไม่มีเงินนะ ท่านก็จัดการให้หมด นะ

ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคนที่ท่านเนี่ย
โอ้โหดูแลอย่างดีอะดูแลอย่างกับลูกอะแม้จะเป็นหลานอะค่ะ
หลวงพ่อนะ วาดแต่อาม งานศพไม่มีตังค์
หลวงพ่อเผาให้ฟรี อืม
อะไรก็ฟรีหมดไม่ต้องเสียตังค์คือไม่มีตังค์

โอ้ใจบุญมากผมก็ไม่เชื่อไง แล้วเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันด้วยอะ

คือสนิทกับทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ

ใช่ไม่น่าเชื่อเลยสงสารพ่อแก
บาปไหมยิงยิงคนว่าบาป บาป
หลวงพ่อด้วยแล้วพ่อแกดีมาก
คุณผู้ชมคะก็หลังจากเกิดเรื่องนะคะ
พระลูกวัดก็เปิดกุฏิพระมหาโกมลห้องหมายเลข๒๑
ให้ทีมข่าวได้ดูสภาพห้องนะคะ นี่ค่ะ ครับ
คือในกุฏิเนี่ยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
ก็ยังมีรอยเลือดอยู่ที่บริเวณด้านหน้าครับ
ก็เลยคาดว่าหลวงพ่อท่านคง
ลุกขึ้นเปิดประตูแล้วก็ถูกยิงตรงนั้นเลย

เพราะเลือดจะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าห้องเลยอะนะคะ ครับ
กล้องพระลูกวัดอีกรูปหนึ่ง

บอกว่าตอนแรกเนี่ยคนร้ายไปถามคนงานก่อนนะคะ
ไปถามที่โบสถ์ว่าหลวงพ่อโกมลอยู่ไหน
คนงานบอกว่าอยู่กุฏิคนร้ายก็เดินไปเลยขึ้นกุฏิไปเลย
แล้วก็ไปเคาะประตูเรียกบอกหนูเองเนี่ย
แล้วพอเปิดประตูก็ยิงใส่เลยนะคะ
หลวงพี่ก้องก็ยังสงสัยคุยกับนักข่าวของเราอะ
ยังบอกเลยว่าโอ้ยไปยิงหลวงพ่อทำไมคนร้ายทำแบบนี้ทำไม
นี่นะคะ นี่นะคะก็คือหลวงพี่ก้องเนี่ยบอกว่า
คนร้ายเนี่ยเหมือนกับว่าหันปืนไปหาพระกล้องด้วยนะคะ
อ๋อเลยฮะ ครับ ใช่ พระท่านก็เลยวิ่งลงจากกุฏิ
ไปตามพระรูปอื่นอื่นให้มาช่วยครับเพราะพระท่านก็อยู่ตรงนั้นพอดี
นัดแรกนัดแรกปุ๊บผมถามว่าพอยิงปุ๊บผมถามว่ายิงพ่อทำไม
หันปืนมางี้ผมก็วิ่งตามพระ แล้วมาเข้าไปยิงในห้องต่ออีกสาม
นัด ครับผมมายิงพ่อทำไม
ครับผมตะโกนถาม

ตำรวจก็ลงไปว่ามันเล่นของมากระบบกับไม่ได้กินยา
ช่วงเจ็ดวันที่ออกไปเนี่ยกลัวจะไปเล่นของหนัก
บางทีก่อนจะบวชเนี่ยมันโดนถอดเสื้อขึ้นมาวัด
นอนหน้าห้องพ่อประจำครับแล้วผมไม่เคยคิดว่ามันจะมายิง
ผมเกี้ยวมามาจะขอคำมาพ่อว่าทำให้พ่อเสียใจ
ทำให้ลุงลุงเสียใจที่ว่า ไปไหนไม่บอกเนี่ย
ใช่ไหมครับอืมไม่เคยมีใครเคยคิดเลยว่า
เอาจะเป็นคนอย่างนี้ครับ อืม ไม่น่าเชื่อนะท่านเนาะจะเกิดเหตุการณ์
ไม่ครับผมไม่อยากไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยครับ
ว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ไง กับพ่อผมที่ผมรักมากครับ
วงนี้รักมากครับรักมากครับ นี่ค่ะ คือทีมข่าวบอกว่าครับ
ลองสังเกตจีวรพระกล้องดูนะคะ ยังเปื้อนเลือดอยู่เลยอะ
ตรงนี้ฮะนี่ฮะนี่ค่ะยังเปื้อนเลือดอยู่เลยค่ะ
แล้วก็เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาท่านก็สวดมนต์ทำวัดเย็นนะ
คือวันนี้เป็นวันพระใหญ่ ทั้งทั้งที่จีวอนเปื้อนเลือดแบบนี้นะ
ครับท่านก็ยังต้องเนี่ยค่ะลงอุโบสถสวดมนต์ ซักกันไม่ทันฮะ
ค่ะ วันนี้วันพระใหญ่กิจของสงฆ์ต้องไปเข้าโบสถสวดมนต์ เนี่ยโอ้โห
คือถ้าดูภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าหลังจากที่ผู้ต้องหาไปยิง
หลวงพ่อโกมลที่กุฏิแล้วเนี่ยจะมี ภาพที่พระท่านวิ่งกันอะ
ใช่มีพระรูปอื่นด้วย ค่ะ ก็เหมือนที่พระกล้องบอก
ใช่ไหมเห็นไหม ตรงเนี้ยที่พระกล้องบอกว่านี่เห็นไหม นี่ค่ะ
คนร้ายเอาปืนหันจ่อมา ด้วยความเคารพนะฮะหลวงพ่อคือโห ใช่
ตอนนั้นก็ต้องวิ่งกันแบบจีวอนปลิวอะใช่ไหม
เพราะว่ามันใครจะไปอยู่อะเป็นผมผมก็วิ่งอะ
เพราะไม่รู้ว่าคนร้ายมันจะคิดอะไรอีกสุดท้ายก็เดินหนีไป
ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านไปก็ถูกควบคุมตัวได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้พฤติกรรมก่อนหน้านี้ฟังจากท่านจ้าวาดวัดพระในวัดเนี่ยอันนี้ชัดเจนแล้ว
ว่าผู้ต้องหาเนี่ย เป็นไปเองหมดเลยหนีออกจากวัด
แม่เขาต้องพามาให้พระทำพิธีศึกอย่างถูกต้องให้
แต่ถ้าพฤติกรรมโดยส่วนตัวของตัวผู้ต้องหาเนี่ยนายชุติเทพเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย
คุณวิมลวันได้คุยกับแม่ของนายชุติเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วยนะฮะนี่ฮะ แม่เนี่ยบอกว่าเรื่องนี้ ครอบครัวเสียใจมาก
ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลูกชายไปก่อเหตุแบบนี้เพราะความจริงแล้ว
หลวงพ่อโกมลเนี่ยท่านคือญาติสนิทกันเลยนะฮะ มีศักดิ์เป็นลุงของผู้ต้องหาเลยนะครับ
แล้วมีความเคารพสัทธาท่านมากไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แม่ของนายชุติเทพบอกว่าลูกชายมีอาการป่วยทางจิตมาหลายปีแล้ว
มีอาการทางจิตประสาทหลังจากที่ไปเสพยาบ้า
แม้จะเลิกยาบ้าแล้วก็ยังมีอาการอยู่เนี่ยฮะ แม่ของนายชุติเทพคุยกับคุณวิมลวันไป
ก็ปาดน้ำตาไปนะแต่ทีนี้แม้ลูกจะเสพยาบ้าเลิกเสพยาบ้า
มีอาการทางจิตประสาทลักษณะป่วยทางจิต แต่เพิ่งพาลูก ไปรักษาอาการ
บำบัดได้เพียงสองเดือนคุณเขมสอน ทีนี้พอพาไปหาหมอนะ
ไปรักษาอาการทางจิตประสาท เพิ่งไปหาหมอได้สองเดือน
อยู่ลูกชายมาบอกแม่ว่าอยากบวช อยากบวชมากถึงขั้นร้องห่มร้องไห้
บอกอยากบวชพาไปบวชหน่อยเถอะอยากจะบวช
ก็พาไปบวชค่ะก็ไปหาหลวงลุงที่วัดนี่แหละวัดชะอำคีรีเนี่ย
หลวงลุงก็รับผิดชอบรับปากรับคำกับท่านเจ้าวาดวัดให้
จะดูแลความประพฤติให้จนได้บวช
หลวงลุงก็คือพยายามช่วยทุกอย่างอะ อยากให้ได้บวชจะได้เออไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับยาเสพติดแล้วนะ ถูกต้อง
ใช่ แม่บอกพอพระลูกชายได้บวชโอ้โหพระลูกชายเขาก็ดีใจของเขามาก
แล้วอยู่ดีมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงที่ท่านเจ้าวาดบอกบวชเนรเดือนนึงไม่เห็นเป็นอะไรเลย
พอบวชพระแป๊บเดียวถึงขั้นแบบถอดจีวงจีวอนหนีออกจากวัดก็มี
แม่บอกว่าสาเหตุมันเป็นอย่างนี้ คาดว่าเป็นเพราะ ลูกชายเนี่ย
พระลูกชายตอนอยู่ที่วัดเนี่ยไม่ยอมกินยาเลย
ยาทางจิตประสาทยาซึมเศร้ายาอะไรก็แล้วแต่ที่หมอให้มาเนี่ย
เพราะหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนะถอดจีวอนเดินออกจากวัดไป
จนแม่ต้องพากลับมาที่วัด ให้พระท่านทำพิธีศึกให้อย่างถูกต้องเนี่ย
พบว่าไอ้ซองยาขวดยาที่ลูกต้องกินเนี่ยคุณเขียนมาสอน
มันอยู่ครบเต็มจำนวนเลย คืออยู่ที่วัดไม่ได้กินยาเลย
ไม่ได้กินยาอาการทางจิตประสาทอะไรพวกนี้เลยก็เลยเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่เรื่อย
แม่บอกว่าเนี่ยลูกถึงขั้นหลอนถอดจีวอนเดินออกจากวัดนะครับ
ชาวบ้านต้องพามาส่งวัดตั้งหลายครั้งเพราะไม่ยอมกินยาเลย
แม่ของนายชุติเทพบอกว่าแม่เนี่ยดีใจมากเลยนะตอนนั้นเนี่ย
สบายใจมากที่ลูกชายได้บวช คิดว่าบวชเรียนแล้วเดี๋ยวคงเป็นคนดีได้นะครับ
คงจะไม่มีอาการอะไรต่างแล้วแต่กลายเป็นว่ากลับหลอนบ่อยครั้งนะครับ
คือแม่เนี่ยบอกว่าลูกชายบวชเนี่ยแต่กลายเป็นว่าแม่เนี่ยห่วงห่วงจนไม่ได้นอนอะ ค่ะ
แต่การก่อเหตุจะมีอาการทางจิตประสาทแบบไหนอะไรยังไงก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจัดการต่อนะฮะ

ค่ะว่าป่วยทางจิตทางประสาทจริงต้องมีคุณหมอรับรองค่ะ

จะมาเป็นข้ออ้างในการก่อเหตุมันไม่ได้
ใช่แล้วถ้าคุณมีอาการทางจิตประสาทจริงคุณก็ต้องไปบำบัดรักษา

ไม่ใช่ว่าหายแล้วก็ไม่เป็นไรถือว่ามีอาการทางจิตประสาทช่วงก่อเหตุไม่ใช่นะครับ

สพชะอำคุมตัวไว้แล้วนะครับแต่ว่าคุณแม่เขาขอใช้สิทธิ์ของผู้ต้องหาของลูกชายนะฮะ
ว่าไม่ขอทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์เป็นคดีที่เกิดขึ้นที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าอุกอาจเหลือเกิน